คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนผ่านสื่อมาเหมือนกันนะครับ
บอกว่าในพื้นที่ชุมชนในจังหวัดชายนาฏจะมีการสร้างฟาร์มหมูขนาดใหญ่
ก็ต้องฟังเสียงจากชาวบ้าน เป็นการประชาคมคนในหมู่บ้าน ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าโอ้โหคนที่เข้าไปฟังเสียงไปซาวเสียงเนี่ย
มีแต่คนที่เห็นด้วยเอาคนคัดค้านอย่างพวกเรา
ไม่เห็นได้เข้าไปร่วมในการแสดงความคิดเห็นเลย
จึงเกิดเป็นเหตุการณ์นี้นะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นความชุลมุนวุ่นวายนะครับ
ในการจัดเวทีประชาคมในการที่จะมีการขออนุญาต

น้ำขาวหมู่ที่สามตำบลวังตะเคียน
อำเภอหนองมะโมงที่จังหวัดชายนาฏ
คุณดูสิมีทั้งคนที่อยู่ข้างใน
และมีคนที่เกาะรั้วอยู่ด้านนอก
แล้วก็มีการตะโกนอะไรกันโวยวายไปหมดเลยนะครับ
คือชาวบ้านหลายหมู่บ้านในตำบล วังตะเคียน

ที่ไม่สามารถเข้าไปนั่งข้างในได้

เพื่อการคัดค้านการก่อสร้างฟาร์มหมู
ในเวทีประชาคมครั้งนี้นะครับ
โดยชาวบ้านบอกว่าการทำประชาคมครั้งนี้นะฮะ
กำนันตำบลวังตะเคียนอนุญาตให้ชาวบ้าน
เข้าร่วมการทำประชาคมก็จริง

ในการยินยอมหรือว่าไม่คัดค้าน
ให้สร้างฟาร์มหมูในพื้นที่นะครับ

ส่วนที่เขาไม่เห็นด้วยหรือเขาคัดค้าน

จนเกิดการตะโกนเถียงไปเถียงมากันแบบนี้นะครับ
ขณะที่ทางกำนันก็ชี้แจง
คือเราก็รับฟังคำชี้แจงจากทางกำนันนะ
กำนันบอกว่าก็ต้องกำหนดคนเข้าร่วมสองร้อยคน

ตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า
และต้องการให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบตัวจริงเท่านั้น
เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นครั้งนี้
อันนี้กำนันชี้แจงมาแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้ฮะชาวบ้านบางส่วนไม่สามารถฝ่าด่านเข้าไป

สุดท้ายเขาบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่นำตัวออกจากที่ประชุมนะครับ
ชาวบ้านในฝ่ายที่คัดค้านได้นำหนังสือ

ที่ลงนามคำสั่งโดยในอำเภอหนองมะโมงมาแสดง
เพื่อให้ยุติการทำประชาคมครั้งนี้ก่อน
แต่กำนันเองก็ยืนยันที่จะทำประชาคมต่อให้แล้วเสร็จนะครับ
ทำให้ชาวบ้านกลุ่มคัดค้านเรียกร้อง
บอกว่าถ้าหากจะทำประชาคมกันต่อ
ก็ต้องให้สิทธิ์ชาวบ้านหมู่บ้านข้างเคียง
ที่เขาก็ถือว่าได้รับผลกระทบเข้าร่วมด้วย
สุดท้ายฮะเมื่อกำนันเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยโอ้โหไม่ยอมเลยนะครับ
ก็จึงยอมตกลงตามที่ชาวบ้านต้องการ
โดยผลการลงประชาคม
ในการที่จะให้สร้างหรือไม่สร้างฟาร์มหมูขนาดใหญ่ในพื้นที่นี้

ฝ่ายชาวบ้านที่คัดค้านการสร้างฟาร์มหมู

นี่เขาบอกคนวังน้ำขาวไม่เอาฟาร์มหมูนะครับ
ไม่เอาครับ
กลัวอะไรเลยคือว่ากลัวกลิ่นกลัวสิ่งแวดล้อม
กลัวความเหม็นและแมงวัน แมงวัน
น้ำเนี่ยสำคัญเพราะว่าหมู่บ้านเนี้ยไม่มีที่อะไร

เพราะว่า ในการสร้างครั้งนี้
มันก็ไม่ใช่ว่าสามเรือนโรงสี่โรงเรือน

ในการประชาคมเนี่ยมันสองหมื่นกว่าตัวนะครับ
ก็คือเรื่องกลิ่นเนี่ยแน่นอนครับ

งานนี้ถึงทำเนียบนายกไหม ถึงครับ

ประชาพิจารณ์จากคนในชุมชน

ทั้งมลพิษทางกลิ่นแหล่งน้ำต่างนะครับ
แล้วก็หมูเนี่ยโอ้โหยี่สิบแปดโรงเลี้ยง

ถ้ามันต้องมีขั้นมีตอนต่อไป

ก็จะต้องเอาเรื่องพวกรายงานสิ่งแวดล้อม

งั้นก็จะเกิดเป็นเสียงการคัดค้านแบบนี้นะฮะ

เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านขั้นตอนต่างอีกนะครับ